ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ที่ชนบุรีเนี่ยนะคะถามแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าเรายืนใช้มือถืออยู่แล้วมีโจรมาฉกไปเนี่ยคุณจะทำยังไง
บ้างก็บอกว่าก็ปล่อยมันไปเถอะของหายเนี่ยเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ได้
รักษาชีวิตไว้ดีกว่าแต่ไม่เลยค่ะลุงขายน้ำอ้อยแกใจเด็ด
ทวงสู้ตายมาก ทวงสู้ตายมากอยากให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณสุภัสราไปดูคลิปนี้กันค่ะยังไงคะ
อันนั้นไง เฮ้ยเหมือนมีอะไรข้างหลังใช่ไหม นั่นแหละค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม คนที่เกาะรถของคนร้าย
คนร้ายเนี่ยเป็นคนขี่มอไซค์ซาเล้งนะเนี่ยก็คือคุณลุงขายน้ำอ้อยอะ
อายุหกสิบสามปีแล้วชื่อว่าคุณชัยพัฒน์วราวัล
ทวงสู้ตายมาก สู้ตายจริงอะ สู้ตายจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วแกได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกายด้วยนะคะแกเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ข้างโรงแรมในซอยสัตหีบสุขุมวิทยี่สิบสาม
อำเภอสัตหีบชนบุรีเกิดขึ้นบนวาเลนไทยด้วย
คุณดูสภาพของคุณลุงนะ เนี่ย ไม่แฮปปี้วาเลนไทน์เลยอะ
ไม่แฮปปี้วาเลนไทยเลยใช่เกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว
คนร้ายเนี่ยทำทีว่ามาจอดรถข้างแล้วขอแลกเงินหนึ่งพันบาท
ตนเองก็ตอบกลับไปบอกว่าไม่มีให้แลก คนร้ายก็เลยทำทีเปลี่ยนมาซื้อน้ำอ้อยห้าขวด
ก็บอกว่าซื้อน้ำอ้อยห้าขวดก็ได้ แล้วบอกว่าขอยืมมือถือหน่อย
จังหวะนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่คนร้ายลงมือเรื่องราวเป็นยังไงต่อ
ฟังคุณลุงเล่าค่ะ
โทรศัพท์ไม่มีเงินลุงมีโทรศัพท์ไหม บอกยืมโทรหน่อย มันก็โทร
พอนั่นเสร็จมันก็โทรข้างรถผมพอนั่นเสร็จมันก็ขึ้นไปนั่งโมไซค
บอกยืมโทรศัพท์เดี๋ยวเอามาคืนเนี่ยพี่รออะไรรออยู่ให้โทร
บอกไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันพยายามจะเอาให้ได้ พอนั่นเสร็จ
มันขึ้นไปนั่งแล้วมันก็ยืมหน่อยยืมเดี๋ยวแป๊บเดียวมา
คืนอะไรมาคืนบอกไม่ได้ไม่ได้ โทรศัพท์ไว้ติดต่อนั้นเนี่ย
สูงวัยไฟแรงเวอร์ทวงสู้ตายมากคุณค่ะยอมที่จะไปกับรถคนร้าย
คนร้ายลากไปแบบนั้นสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ได้คุณลุงบอกนะคุณลุงก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
ตอนที่จังหวะคนร้ายพยายามยืมมือถือของคุณลุงพยายามเล้าหลือมาก

ลูกสาวของคุณลุงบอกว่านำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อตามหาตัวคนร้ายล่าสุดค่ะ
น่าจะเป็นข่าวดีเพราะตำรวจสพสัตหีบสามารถจับกลุ่มคนร้าย
รายนี้ได้แล้วนี่ไงอายุสิบเจ็ดปีเองอะ
จังหวะนี้เอาตัวมันทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ญาติของคุณลุงก็โกรธมากคนร้ายพยายามขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่ญาติของคุณลุงบอกว่าเอาคำขอโทษคืนไป
แล้วก็กองไว้ตรงนั้นสักพักหนึ่งค่ะ
เอื้อมมือแล้วก็ตบหัวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันหน่อยนะคะ
ที่แล้วก็ไปทำทำเรื่องของคดีต่อไปเนี่ยนะคะ